มันก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แต่ทะเลเนี่ยลุกเป็นไฟเอาลุกเป็นไฟเอาค่ะคุณผู้ชม
อย่างล่าสุดแม่อุ้มนะคะพาน้องดิสนี่นี่ไปเที่ยวทะเลแล้วทำเอาทะเลลุกเป็นไฟอีกแล้ว
นะทั้งแม่ทั้งลูก แม่ทั้งลูกเลยคุณดูสีชุดเขาสิ
สมควรที่จะทะเลเดือดไหมเรือนขวัญ สุดยอดไปเลยจ้ะแม่จ๋า
จ้ะทั้งสีสันชุดว่ายน้ำนี่คือไม่มีใครยอมใครเลยนะ
แม่ทั้งลูกดูท่าโพสต์ซะก่อนพี่พลอยโดยเฉพาะน้องดิสนี่เนี่ย
กับชุดว่ายน้ำวันพีชสีเนี่ยยืนโพสต์ที่ภูเก็ตนี่

สีชมพูบานเย็นทั้งเขียวเลมอนนะคะโอ้โห
แถมขอแอบเซ็กซี่นิดด้วยกัน
โชว์เต้าพุงน้อยอันน่ารัก
วกกับลีลาท่าโพสต์นี่โอ้โหแม่เจ้าสู้คุณแม่อุ้มได้แบบสบายเลยนะคะเนี่ย
มาค่ะแม่อุ้มมาท่าไหนน้องดิสทำได้หมดคุณดู
แต่สำหรับเราสองคนดิฉันขอยกมือว่ายอมแพ้ในหุ่นของแม่อุ้มจริง
ถ้าเราทำท่านี้นี่พุงมันจะกองอยู่ที่พื้นนะ
จะไหลลงกับพื้นแล้วแต่ของแม่อุ้มคือสตรองมากนะคะ
หน้าท้องนี่โอ้โหแบนราบกล้ามท้องก็ชัดมาก

สมแล้วนะคะกับการที่เขาทุ่มเทออกกำลังกายมาตลอดเวลา
อุ้มเนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องการออกกำลังกายมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีน้องอยู่แล้ว

ใช่แต่ขอแอบกระซิบเตือนคุณแม่อุ้มหน่อยนะคะว่าระวังเสานะข้างไว้ให้ดี
เพราะอนาคตน้องดิสนี่อาจจะมาโค้นบันลังความเซ็กซี่ของคุณแม่ก็เป็นได้นะคะ
เพราะว่าหน้าตาน้องก็จิ้มลิ้มน่ารักอีกหน่อยคุณแม่อุ้มไม่รู้ว่าจะดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่า

มีแววมากค่ะเดี๋ยวรอดูติดตามผลงานกันได้เลยนะคะ